มาต่อกันที่เรื่องราวหัวใจของนางเอกสาวขาวออร่าอย่างเกรทการกล้าวกันบ้างดีกว่า
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยหัวใจของสาวเกรทสีชมพูแล้วก็พองโตสุดๆเลยมันยังไงคะคุณ
กำลังปิ๊งปังวิ้งวังเลยอะค่ะเพราะว่าล่าสุดเธอออกมายอมรับแล้วนะคะว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับไฮโซหนุ่มขุนพลค่ะคุณ
แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะคะเธอบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะระบุความสัมพันธ์ว่าเป็นแฟนกันเพราะว่าเธอไม่อยากจะออกตัวแรงไงเป็นผู้หญิงเดี๋ยวมันดูไม่ดี
แต่ว่าที่งงก็คือเธอบอกว่าแต่ถ้าใครจะเรียกเธอว่าเป็นแฟนกันก็ไม่ว่านะอะเป็นแฟนกันค่ะไปดูค่ะ
โดยยอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกันแต่ขอไม่ระบุสถานะด้วยตัวเอง
แต่ถ้าใครจะเรียกว่าเป็นแฟนเจ้าตัวก็ไม่ว่าอะไรนะคะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะผู้หญิงเลยไม่อยากจะออกตัวมั่นใจจนเกินไปนัก
และเหตุผลที่ผ่านมาเจ้าตัวไม่ยอมเปิดเผยถึงความสัมพันธ์กับหวานใจไฮโซเลยนั้น
เป็นเพราะเธออยากให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยประโยคสวยว่าให้ความรักเป็นเรื่องรอง
เหมือนน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจให้มีกำลังใจในการทำงานค่ะ
ใช้คำว่าแฟน อ๋อ
คำถามนี้อีกแล้ว แล้วแต่ทุกคนจะเรียกละกัน เออ อย่างนั้นเลยแล้วแล้วแต่จะเขียนเลย
เอาเป็นว่าปรึกษากันอย่างมีความสุขอย่างนี้ค่ะคุยกันแต่เรื่องมีความสุข
เรื่องความทุกข์เราก็คุยกันได้ระบายกันได้เราเหมือนเราเหมือนเป็นเพื่อนกันนะคะ
พอเราพอเราอายุเท่ากันมันก็แบบว่าคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ
แล้วก็รู้สึกสบายใจที่จะพูดอะไรแลกเปลี่ยนกัน
ด้วยตอนนั้นมันอาจจะยังเร็วเร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่อให้เป็นตอนนี้ตอนไหน
ก็ไม่ได้คิดจะกล้าพูดนะคะแต่คิดว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติดีกว่า
ใช่เราก็บอกว่าใช่บอกไปตรงว่าเราคุยเราคบกับเขาคนนี้คนเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ถือเป็นการให้เกียรติเขาและให้เกียรติตัวเราด้วย
ถ้าไปให้คำนิยามกับมันมากมันจะเป็นอะไรที่ผูกมัดทั้งตัวเราตัวเขา
มันจะไม่สบายเท่าไหร่ก็เอาเป็นว่าเราคุยกับเขาคนเดียวให้เกียรติเขาอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
พยายามให้เรื่องรักเป็นเรื่องรองแต่ว่าให้มันเป็นน้ำหล่อเลี้ยงใจ
ให้เรามีกำลังใจในการทำงานอะไรอย่างนี้ดีกว่า